คุณผู้ชมคะสัปดาห์นี้ค่ะสบายดีหรือเปล่านะคะ
จะพาไปพูดคุยค่ะกับพี่ตั้มสมประสงค์นะคะ
เจ้าของเพลงฮิตค่ะช่างไม่รู้เลยนะคะ
ตอนนี้พี่เขาไปย้ายไปอยู่ไปเชียงใหม่นะคะ
ไปทำอะไรนะคะแล้วกลับมาคราวนี้มีอะไรมาฝากแฟนๆบ้าง
ไปติดตามกันได้ค่ะในสบายดีหรือเปล่าค่ะ
สวัสดีค่ะวันนี้สบายดีหรือเปล่านะคะ
เราอยู่กับเจ้าของเพลงยอดฮิตเลยค่ะ
ช่างไม่รู้อะไรบ้างเลย
ดีค่ะพี่ตั้มสมประสงค์สวัสดีค่ะ

เพราะค่ะ เสียงก็ดีสวยก็สวย โอ้โห
ค่ะแต่เป็นตุ๊ดแต่แซวเล่น
พี่ตั้มพี่ตั้มจะบอกว่าเป็นนุ่มอารมณ์ดีมากจริง
อืมขอบพระคุณครับเหมือนหนูเลยค่ะ ยิ่งเจอยิ่งสวยเนาะ

เมาจริงๆ นี่

ซึ่งพี่ตั้มคะอยู่ในวงการเพลงเนี่ย
ถ้ารบกวนถามระยะเวลานี้ยาวนานมากไหมคะ โอ้ตั้งแต
สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า นะครับ ค่ะ

เกือบใกล้พศหนูเกิดแล้วค่ะ สองห้าสองห้า
คือเริ่มเริ่มเริ่ม
ซึ่งความเป็นอมตะความคลาสสิกของพี่ตั้มก็คือเสียงร้อง

ที่มันแบบว่านุ่มเข้ม

ไม่ใช่ค่ะแล้วมันอีสานหมอลำแล้วพี่
ค่ะ คืออย่างช่างไม่รู้อะไรบ้างเลย
ถ้าทันเจนนี้คือจริงๆมันไปดังจากภาพยนตร์เพื่อนสนิท

ค่ะ ครับ ฉันไม่รู้อะไรบ้างเลย ในความคุ้นเคยกันอยู่ มันแฝงอะไรบางอย่างที่มากกว่านั้น ส่วนชีวิตส่วนตัวนะคะ ก็ได้อ่านบทสัมภาษณ์เรื่อง ลูกสาวพี่ตั้มซึ่งสวยมากครับครับ

ว่า ลูกสาวคือตอนนี้อยู่ต่างประเทศ อยู่ต่างประเทศ

กลับไปเพิ่งเพิ่งเพิ่งมาหาพี่ที่เชียงใหม่มา
อย่างนี้ลูกสาวพี่เนี่ยพี่พี่พี่เลี้ยงลูกแบบว่าให้เขาคิดเอ

ให้เขาอยากทำอะไรให้ทำ อ่า เลี้ยงมาตั้งแต่เด็กเนี่ย
เพราะเอิญลูกสาวพี่เป็นคนที่ ชอบชอบเรียนหนังสือ

ซึ่งประหลาดมาก เขา เขาใฝ่ดีมากเรื่องเรียนหนังสือ

ครับ ก็ทำสอนแต่งหน้าสอนภาษาทำอะไรไปเรื่อยของเขาอะครับ ค่ะ
ก็ดีครับก็ เดี๋ยวนี้เริ่มเริ่มมีรายได้จากการรีวิวสินค้า
คุณผู้ชมก็อาจจะเบื่อเรื่องการพูดอะไรแบบนี้
ถ้าทุกคนพร้อมแล้วก็ตามไปดูกันเลยค่ะ
พี่ตั้มเองนะคะ มีเคล็ดลับหรือว่าอยากจะบอกเคล็ดลับอะไรดีๆสำหรับศิลปินรุ่นน้องบ้างค่ะ

เป็นคนดีแล้วก็ เราคนไทยเนี่ยให้ความเคารพผู้ใหญ่ไว้ดีแล้วไปไหนมืออ่อนเข้าไว้ครับแล้วก็จะได้อยู่ได้นานๆครับแต่
แต่ไม่ต้องถึงกับขนาดไปเลียแข้งเลียขาอะไรอย่างนั้น ค่ะ

ถ้าแฟนเพลงเดินมาเจอพี่ตั้มสมประสงค์ ทักว่าสบายดีหรือเปล่าคะพี่ตั้มจะบอกว่าครับ
สบายมากแล้วก็กอดเลยครับ อย่าง เงี้ยครับ นี่กอด เลย

ก็ต้องขอบคุณด้วยนะคะ เรามีของที่ระลึกเล็กๆน้อยๆค่ะนี่เป็นกระเป๋าเดินทาง ครับ
ฉบับย่อมนะคะ แล้วก็ล่มแล้วก็
พระคุณมากครับ เสื้อยืด เสื้อยืด จากไทยรัฐทีวีนะคะ วันนี้ก็ต้องขอบคุณเจ้าของเพลงช่างไม่รู้อะไรบ้างเลย สุดหล่อคนนี้ด้วยนะคะ สุขภาพ โอ้ขอบคุณครับ
พี่ตั้มสวัสดีค่ะ สวัสดีครับ สวัสดีครับ เราคนไทย

ไว้ดีแล้ว ไปไหนมืออ่อนเข้าไว้ครับแล้ว
จะได้อยู่ได้นานๆครับ สบายดีหรือเปล่า ข่าวคราวไม่เคยรู้ สืบดูเธอไม่อยู่ แอบดูแวะมอง เป็นเรื่องดีที่
ได้บอกไว้นะคะพี่ตั้มเนี่ยอายุห้าสิบเก้าแล้วนะ
จะหกสิบแต่ว่ายังหล่อเฟี้ยวอยู่เลย
ลูกสาวน้องเคเจคนติดตามในยูทูปเป็นแสนนะ ไม่ธรรมดา
อาจจะเข้าสู่วงการบันเทิงตามคุณพ่อหรือ